คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ส่งตรงมาจากจังหวัดนครพนมนะคะ
แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่สังคมตั้งคำถามต่อการทำหน้าที่ของตำรวจ
ว่าท่านทำเกินกว่าเหตุไปหรือไม่นะคะเดี๋ยวเล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อน
แล้วเดี๋ยวดูคลิปจะได้เข้าใจง่ายและเข้าใจตรงกันนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพี่สาวค่ะเห็นน้องชายอาการคุ้มคลั่งน้องชายอายุสี่สิบแปดปี
ถือมีดจะไปทำร้ายร่างกายคนนู้นคนนี้คนนั้น
พี่สาวโทรไปแจ้งตำรวจบอกตำรวจเข้ามาช่วยกันระงับเหตุหน่อย
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นประเด็นอยู่ตรงคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจมาถึงชายคลั่งคนนี้พยายามเอามีดเนี่ยไปฟันตำรวจ
ตำรวจได้รับบาดเจ็บตำรวจใช้ไม้งามคุณนึกออกไหม ไม้เหลือจะสู้มีดถูกไหม
แล้วปรากฏว่าไม้งามมันหักตำรวจเขาก็เลยถอยมาแล้วก็กลับเข้าไปใช้ปืนยิงไปสองนัดตอนแรกก็ไม่เป็นไร
แต่คุณเดี๋ยวจะมีเลยนะคะ พอตำรวจเนี่ยไปเอามีดจากชายคลั่งคนนี้มาได้นะคะ
มือซ้ายถือมีดมือขวาถือปืนกลับเข้าไปใหม่ไปหาผู้ชายคนนี้
คือจริงแล้วเขาก็สิ้นฤทธิ์แล้วล่ะ ก็เนี่ยเอามีดออกมาแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจังหวะเข้าไปใหม่นะคะ ประเด็นอยู่ที่ปั้งนี้แหละค่ะคุณ

เขาก็ยอมแล้วนะฮะ เขาก็นั่งนิ่งอะ
นี่ไงเตะเสยอ่า
แล้วยิงไปอีกสองนัด
จนกระทั่งผู้ชายคนนี้
เสียชีวิต คำถามคือจากพี่สาว อืม
คุณทำเกินกว่าเหตุไปป่ะ ต่อหน้าพี่สาวเลยนะ
โทรมาให้ช่วย ไม่ใช่ให้ฆ่า

แล้วก็เป็นชายคลั่งเนี่ยชื่อว่านายลำเภยจำปายุสี่สิบแปดปีนะคะ

มันเกิดสักประมาณช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ในท้องที่ตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
คือพี่สาวโทรไปแจ้งกับตำรวจ
คนที่รับแจ้งเนี่ยพี่สาวเล่าบอกว่า
ร้อยตำรวจโทวิจิตรบางปลาเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสวปนะคะ

พอตำรวจมาถึงเท่านั้นแหละค่ะก็มาระงับเหตุนะคะ
ทีนี้พอร้อยตำรวจโทวิจิตรมาถึงเนี่ย
ก็พยายามเข้าไปจับกลุ่มตัวนายลำเภย
เตรียมที่จะเข้าไปแต่นายลำเภยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนี
จึงตำรวจจึงถีบรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วเกิดการชุลมุนวุ่นวายต่อสู้กันขึ้น
นายลำเภยซึ่งมีมีดเป็นอาวุธนะคะ
ตำรวจซึ่งมีไม้งามเป็นอาวุธ
พยายามจะเข้าไปล็อกตัวแต่ไม้งามมันดันหักค่ะ
ทีนี้จังหวะนี้แหละนายลำเภยชายคลั่ง
ใช้มีดฟันจนตำรวจได้รับบาดเจ็บ
จังหวะแรกตำรวจยิงสวนไปสองนัดที่ขาของนายลำเภยก่อนนะฮะ
นายลำเภยล้มไปกับพื้น
ยิงที่ขาแล้วนะมีดอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
นายลำเภยล้มไปกับพื้น
ต่อมาญาติเข้าไปเกลี้ยกล่อมขอขอคืน
ขอมีดคืนจากนายลำเภยคืนมาได้แล้วนะ
ตำรวจก็เอามีดไปถือแล้วด้วยนะคะ
ตอนที่ตำรวจจะเข้าไปควบคุมตัวนายลำเภยเนี่ย

แต่ตำรวจทำคือเตะเข้าไปที่ใบหน้าของนายลำเภย
นายลำเภยจับขาตำรวจกะว่าจะต่อสู้อีกครั้ง
ตำรวจก็เลยใช้อาวุธปืนยิงไปอีกสองนัด
แล้วยิงตรงไหนอะยิงที่หน้าอกซึ่งเป็นจุดตาย
จนกระทั่งนายลำเภยเสียชีวิต
คุณผู้ชมค่ะอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ

เพราะอันนี้เป็นคำบอกเล่าของพี่สาวของผู้ตายนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานพร้อมกับคุณหมอลงพื้นที่ไปตรวจสภาพศพของนายลำเภย
นายลำเภยเนี่ยถูกยิงเข้าตามร่างกายทั้งหมดสี่นัดที่ไหนบ้าง
ที่เท้าที่ขาที่หน้าอก
แล้วก็ไปพบปลอกกระสุนปืนสี่ปลอกด้วยกันนะคะ
ทีนี้คนที่เป็นตำรวจแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะก็คือร้อยตำรวจโทวิจิตร
นี่ค่ะผู้หมวดวิจิตรนะคะได้รับบาดเจ็บถูกมีดเนี่ยฟันเข้าที่ศีรษะที่แขนแล้วก็นิ้วมือ
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโพนสวรรค์
เราไปพูดคุยพี่สาวของผู้ตายก็คือคุณทองคำเขนโสมนะคะบอกว่าน้องชายเนี่ยมีพฤติกรรมคือเสพยาบ้าเสพยาเสพติดแล้วก็เคยถูกจับกุมเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ
หลังจากที่ดื่มเหล้าเมาอันนี้เป็นเหตุการณ์ล่าสุดหลังจากที่ดื่มเหล้าเมาก็มีอาการคลุ้มคลั่ง
แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำร้ายร่างกายใครวันเกิดเหตุเนี่ยตัดสินใจโทรไปแจ้งตำรวจ ร้อยตำรวจโทวิจิตรเพราะก็เป็นคนในพื้นที่หมู่บ้านเดียวกันรู้จักกันแล้วก็เคยมาช่วยระงับเหตุแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
โทรไปแจ้งแต่สุดท้ายกลายเป็นคลิปนี้ทีนี้ญาติญาติเขาก็ไม่พอใจในพฤติกรรมการกระทำของร้อยตำรวจ
วิจิตรนะคะซึ่งมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ตายก็เลยมาร้องสื่อค่ะ ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เราไปถามรองผู้การจังหวัดนคร
พนมพันธุ์ตำรวจเอกพระเดชเพชรว่าโง

บอกว่าหลังเกิดเหตุได้ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งพิสูจน์หลักฐานทั้งอายการจังหวัดทั้งคุณหมอ
หลากหลายหน่วยงานค่ะทำงานบูรณาการร่วมกันร่วมตรวจสอบ
ในรูปแบบคดีเรื่องของการวิสามันแล้วบอกเลยนะคะว่าแม้
ร้อยตำรวจโทท่านนี้จะเป็นตำรวจแต่ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ